โอ้โหหลายคนบอกสงสารผู้หญิงคนนี้มากนะคะ
ผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีถูกอดีตแฟนหนุ่มตามราวี
ส่งคลิปขู่ส่งข้อความขู่ตามระรานถึง
เธอต้องลาออกจากงานแล้วหนีมาอยู่กรุงเทพพักหนึ่ง

สภาพคือโดนอดีตแฟนเนี่ยเอาค้อนไล่ทุบนะคะ

กูบอกอะนะ ถ้ากูจะยะหยังกูยะแต้
ถ้ามึงคิดว่าตำรวจจะช่วยมึงได้ ผู้เสียหายชื่อนุ่นนะคะ แต่ผู้หญิงในคลิปนี้ไม่ใช่นุ่นค่ะ คลิปนี้คือคลิปที่แฟนเก่าที่ชื่ออาทิตย์เนี่ยส่งให้กับนุ่นบอกว่ามึงดูไว้นะนุ่น นี่
คือสิ่งที่มึงต้องเจอเดี๋ยวรายต่อไปจะเป็นมึง โอ้โห นุ่นบอกกลัวเลยอะค่ะ คือนุ่นเนี่ยคบกับอาทิตย์ได้ปีกว่า แล้วก็เพิ่งจะบอกเลิกไป

คือเขาทำท่าเหมือนจะเอามีดปาดคอผู้หญิงในคลิปด้วย
เย็นเมื่อวานนี้ค่ะนุ่นไปทำธุระกับแฟนใหม่
จริงแฟนใหม่ที่ว่านี่คืออดีตสามีเธอที่มีลูกด้วยกัน

ทำธุระกับอดีตสามีแล้วกันนะ
ใกล้กับห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองเชียงราย
เห็นแล้วล่ะว่าอาทิตย์สะกดรอยตาม

แล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปทางถนนแม่กรที่ตำบลรอบเวียง
ปรากฏอาทิตย์ขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้า
หยิบค้อนออกมาจากกระเป๋าแล้วไล่ทุบหัวเธอจนล้มอะค่ะ

อาทิตย์ก็เอาค้อนเนี่ยทุบมือถือเธอจนพังแล้วก็หนีไป
สภาพเธอนะคะหัวแตกท้ายทอยแตกมีแผลฟกช้ำตามร่างกาย

ค่ะ

เราโดน
มึงภาวนาไอ้นนท์ เขา

แล้วเขาก็คว้า ค้อนออกมาเลย เขา ไม่อยากเลิกไม่ยอมเลิก
คือนุ่นบอกว่าตั้งแต่คบกับอาทิตย์มาปีกว่า
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยถึงได้ตัดสินใจขอเลิก

แล้วก็เลยกลับไปคบกับอดีตสามีที่เป็นพ่อของลูกเธอนายสรศักดิ์
อาทิตย์เลยยิ่งไม่พอใจส่งรูปปืนมาข่มขู่
พิมบอกมึงเตรียมนับเวลาถอยหลังชีวิตได้เลย

ถ้ากูได้ฆ่ามึงถือว่าชีวิตนี้เกิดมาไม่เสียใจอะไรอีกแล้วนี่
แล้วมึงจะเสียใจที่สุดในชีวิตที่มึงตัดสินใจผิดอย่างนี้
บอกนี่แค่เริ่มต้นหลังจากนี้เตรียมทรมานไปเลย

ถ้ามีคนตายสักคนอยากรู้จะยังมีความสุขกันอยู่ไหม
นุ่นบอกนุ่นลาออกจากงานเลยเพราะกลัวมาก
ลาออกจากงานหนีมาอยู่กรุงเทพอะค่ะ

เธอไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอโฆครามแล้ว

โดนตามทำร้ายเอาค้อนทุบหัวขนาดนี้ค่ะ

แฟนปัจจุบันแล้วก็คืออดีตสามีของนุ่น

พอเลิกกับเขาเนี่ยนุ่นก็ไปเจออาทิตย์
คบได้ปีกว่าโอ้โหถูกทำร้ายถูกต่างนานา

เขาเลยตัดสินใจงั้นเรากลับมาอยู่ด้วยกันเถอะ

สรศักดิ์อายุ๒๖นุ่นอายุ๒๗
สรศักดิ์บอกอยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด

เพราะกลัวจะเกิดอันตราย ตั้งแต่ คบกับผู้ชายคนนี้ครับเขาก็ยัง
ข่มขู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึก ไม่ปลอดภัยเลยระแวงตลอดเวลาเลยครับ อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการเด็ดขาด ใช่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการขาดแล้วก็ อยาก ให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วย แบบคัดค้านการประกันตัวด้วย
คอกซะแล้วไม่ปลอดภัยแน่นอน

หลังจากที่อาทิตย์ก่อเหตุทุบหัวของนุ่น

ชาวบ้านที่ขับรถตามจนเจอแล้วจับตัวมาส่งตำรวจให้

เดี๋ยวรอนุ่นอาการดีขึ้นแล้วสอบปากคำอย่างละเอียด

คุณผู้ชมครับช่วงหน้าห้าม